แม้ว่าช่วงนี้วงการบันเทิงจะดูซบเซาเงียบเหงาสักนิดหน่อยนะคะ
แต่บอกเลยว่าเรื่องของดาราย้ายค่ายย้ายสังกัดนี่โอ้โหช่วงครึ่งปีหลังนี่คึกคักสุด
อย่างล่าสุดค่ะมีข่าวนะคะว่าเคนภูมิเนี่ย
เตรียมจะบอกลาวิกน้อยศรี
แฟนสาวเอสเตอร์สุปีรีลา
หลังจากที่มีข่าวมาว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
พาไปฝากฝังกับคุณบอยเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดค่ะคุณบอยออกมาตอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
รับว่ามีโอกาสได้เจอทั้งคู่จริงนั่นแหละ
ส่วนจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเคน
หรือว่าจีบมาเซ็นสัญญาร่วมช่องหรือไม่นั้น
ก็คงต้องแล้วแต่โอกาสที่เหมาะสมค่ะ ไม่ทราบเลยครับ เหรอครับ เจอดิครับ เจอเจอเจอเจอครับ แล้ว ก็ต้องเจอ กัน ครับ ก็ดีครับผมว่าผมว่าเขาก็เป็นเขาก็เป็นนักแสดงที่ที่น่าจับตามองคนหนึ่งนะครับ ถ้าได้ร่วมงานกันก็จะดี ต้องดูความเหมาะ เพราะทางนู้น เขาก็หมดสัญญาแล้วมี สนใจหรืออะไรไหมคะ
สมด้วยว่าว่าเล่นบทแบบไหนอะไรยังไงครับ ส่วนแพลนเปิดโรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์

บอกว่าตอนนี้ต้องพับโปรเจกต์ไปแบบยาว
จากสถานการณ์โควิดที่ยังคาดเดาไม่ได้

ที่ต้องยกเลิกโชว์ละครเวทีทั้งหมดเนี่ย
น่าจะอยู่ที่กว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ

โดยมีคนดูที่เว้นที่

ตั้งแต่มีนาจนถึงพฤษภาเนี่ยมีห้าโชว์นะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นโชว์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปปีหน้าเลย
ประเมินมูลค่าเหรอคะ สักเท่าไหร่คะ เยอะครับ
สิบล้านครับ ต้องบอกว่าหลายสิบล้าน ไว้สถานการณ์กลับ

ก็คงจะได้ไปรับชมละครดีที่โรงละครของคุณบอยนะคะ